แต่ว่าถ้ามาที่นี่ถูกแน่นอนคุณ

นี่ดิฉันคิดว่าเป็นถ้วยเล็กเป็นชามเล็ก
แต่นี่มันก็ นะ ก็ทานอิ่ม

ก็คือบรรยากาศของร้านแห่งนี้

นี่คือร้านครัวต้นไผ่นะครับ
อยู่ในหมู่บ้านคลองเขมรที่ตำบล

โดยเจ้าของร้านก็คือนางสาว

เดิมเปิดเป็นร้านขายอาหารป่าแล้วก็ส้มตำ

มีฝีมือทางด้านก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับ

ตั้งราคาขายชามละสิบบาท

เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านและลูกค้าในพื้นที่
ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
เมนูก๋วยเตี๋ยวที่ทำขายก็เหมือนร้านทั่วไปแล้วครับ
มีทั้งน้ำทั้งแห้งน้ำตกน้ำใสต้มยำเย็นตะโฟ
คุณอยากกินอะไรคุณสั่งมาได้เลย
แต่ว่าราคามันพิเศษกว่าร้านอื่น

หมูสับหมูเด้งหมูแดงลูกชิ้นอะไร

มีแค่ชาวบ้านในระแวกหมู่บ้านมาอุดหนุน
แต่ด้วยทั้งรสชาติที่ยืนยันความอร่อยนะครับ
ราคาถูกแถมบรรยากาศของร้านนะคุณดูสิ
ร่มรื่นกลางสวนไผ่หวาน

ใช่ค่ะ สบายใจสบายตา
อิ่มอร่อยอิ่มท้องแล้วก็ราคาถูกด้วย
ก็เลยมีลูกค้ามาอุดหนุนมากขึ้นทุกวัน

คือครัวต้นไผ่เพราะกินกันกลางต้นไผ่แบบนี้เลยนะครับ

แต่เขาบอกว่าคุณภาพของอาหารรับรองเลย
อร่อยไหมลูกกินบะหมี่ลูกนะฮะ
แล้วก็เขาบอกสวนทางกับราคาเพราะเน้นหนักที่เครื่องแล้วก็รสชาติ
ยกนิ้วให้เลยแล้วบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวช่วยชาติ

จริงนะเพราะว่าเอาจริงจากโควิดที่ผ่านมา

ทำยังไงถึงจะอิ่มท้องเนี่ย จ่ายไปน้อยๆแต่ว่า อิ่มไง เออ ใช่ฮะเออ
แล้วหลายคนตั้งฉายาของร้านนี้ไว้เลยบอกว่า
แม่สิบบาทแต่บรรยากาศสิบล้าน

เมื่อกี้บอกข้างหน้าเลยว่าก๋วยเตี๋ยวสิบบาทบรรยากาศสิบล้าน

บรรยากาศดูดีนะกินใต้ร่มไผ่เนี่ยนะฮะ
ตำบลหนองกลางนาอำเภอเมืองราชบุรี
แวะไปหน่อยแหวกต้นไผ่เข้าไปหน่อย
จะเจอร้านแห่งนี้ร้านครัวต้นไผ่

ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เช้าเลยแปดโมงเช้า

นี่ก็ถือว่าเป็นร้านชุมชนร้านเล็กที่เราน่าไปอุดหนุน
จริงร้านอาหารเล็กร้านชุมชนแบบนี้อร่อย